ในยุคนี้แล้วมันมาแบงค์ใหญ่

ตังค์ก็ไม่ได้ทอนมันไปอีก
เอาแบงค์พันธุ์มาซื้อดอกไม้
อ๋อ แม่ลงมาคนเดียว อ่าลูกน้อยประมาณเนี้ยอย่าให้ไปเจอคนที่สองที่สามอีกเลยว่า อ๋อก็คือเป็นเป็นแม่กับลูกน้อยเนาะ
ลุงเสียทั้งดอกไม้เสียทั้งเงินทอนไปทั้งเก้าร้อย
เป็นยังไงล่ะครับนี่คือเสียงของลุงทูลอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว ท่านเป็นพ่อค้าขายดอกไม้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อหน้าซอยวัดด่านสำโรงสามสิบแปดทับหนึ่งอำเภอเมืองสมุทรปราการ
โอ้โหบอกว่ามีคนไม่ดีเนี่ยเอาแบงค์พันปลอมนะฮะ นะครับมาซื้อดอกไม้วันเสาร์ที่ผ่านมาทุ่มกว่าๆเป็นแม่ลูกคู่หนึ่งครับมาจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อจากนั้นคนที่ดูแล้วน่าจะเป็นแม่เนี่ยนะลงมาจากรถเดินมาซื้อดอกไม้หกสิบห้าบาทแล้วก็จ่ายเงินด้วยแบงค์พันลุงก็ ทอนตังค์สิครับเก้าร้อยสามสิบห้าบาท ตอนนั้นลุงเจ้าของร้านไม่ทันสังเกตเพราะว่าครับ
สภาพธนบัตรตอนนั้นมันดูสมบูรณ์กว่ากว่าตอนนี้กว่าที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยโอ้ตอนนี้เย็นใช่นะนะครับ ประกอบกับลูกค้าตอนนั้นเยอะเยอะมากเลยวันรุ่งขึ้นนะครับเมียลุงมานั่งนับเงินก็รู้สึกว่าทำไม โอ้โหเนี่ยฮะมันมันเปื่อยแบบนี้มันซีดแบบครับ นี้ก็เลยรู้ตัวว่าโดนซะแล้วนะครับลุงทูลเนี่ยนะครับตัดพ้อเลยบอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน ขายของฟรีไม่ฟรีอย่างเดียว

อีกคนอีกแบบหนึ่งก็คือไม่รู้แหละว่าตัวเองก็ได้แบงค์ปลอมมาก็เลยเห็นมันเก่าๆก็รีบเอามาใช้ยังไงก็ตรวจสอบนะครับทั้งคนซื้อคนขายฮะธนบัตรปลอมครับ ครับ